อีกหนึ่งคดีค่ะที่ก็ติดตามกันมาก็คือคดีฆาตกรรมสาว
แล้วก็ล่าสุดส่งคราบอสุจิที่ติดตามเสื้อผ้าไปตรวจที่สถาบันนิติเวศแล้ว

อายุสิบห้าปีเสียชีวิตปริศนาภายในห้องนอนที่บ้านตำบลสิบเอ็ดศอก
อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซาเมื่อสองวันที่ผ่านมา
ก็มีความคืบหน้าไปพอสมควรนะคะ
ในที่เกิดเหตุตำรวจพบหลักฐานก็คือเส้นลวดของผ้าม่าน
และรอยช้ำรอบคอของผู้ตาย
มีเลือดออกจากปากจมูกรวมทั้งคราบเลือดบริเวณพื้นห้องนอนด้วย
แต่ว่าไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ก่อนที่จะนำส่งผ่าพิสูจน์ศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
โดยผลออกมาก็พบว่ามีรอยฟกช้ำที่หน้าอกลำคอ
และรอยกระแทกบริเวณศีรษะด้านหลัง
แต่ประเด็นที่บอกว่าเหล็กดัดฟันติดคอนั้นนะคะเรื่องนี้ไม่พบเหล็กดัดฟัน
หรือว่าวัสดุแปลกปลอมอื่นในร่างกาย
สันนิษฐานการเสียชีวิตครั้งนี้ว่าเกิดจากอากาศหายใจ
ด้านพันธมตเอกชิตพลยืนยาวผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านโพ
บอกว่าหลังทราบผลผ่าพิสูจน์จากสถาบันนิติเวชแล้ว
ตอนนี้ชุดสืบสวนจังหวัดฉะเชิงเซาพร้อมชุดสืบสวนสพบ้านโพ
กระจายกำลังสืบหาตัวผู้ต้องสงสัยในระยะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรรอบบ้านที่เกิดเหตุ
และนำตัวผู้ต้องสงสัย เจ็ดถึงแปด คนไปตรวจ ดี เอ็น เอ ที่กองพิสูจน์หลักฐาน
โดยการเก็บเนื้อเยื่อบางส่วนค่ะ
เพิ่งเกิดเมื่อวันที่สิบสามนะครับสิบสาม สิบสี่วันนี้วันที่สามดังนั้นเนี่ย ไอ้บุคคลที่เราสักถามเมื่อประมาณวันที่สิบสาม ก็หลายคนโดยโดยมากก็จะเป็น เพื่อนหรือหรือญาติหรือบุคคลใกล้ชิดนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังเอ็กซเรย์พื้นที่ว่า จากหนึ่งร้อยเมตรไปเนี่ยนอกจากญาตินอกจากเพื่อนแล้วมีใคร พันตำรวจเอกชิตพลยังบอกอีกนะคะว่า
ส่วนที่พบเสื้อผ้าของผู้ตายมีคราบอสุจิเปื้อนอยู่นั้น
ก็ได้นำไปตรวจพิสูจน์ดีเอ็นเอที่สถาบันนิติเวศแล้ว
ก็รอผลการพิสูจน์แล้วค่ะว่าจะตรงกับผู้ต้องสงสัยคนใด
ก็เชื่อนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้ที่เกาะเหตุต้องเป็นคนใกล้ตัว
ซึ่งสามารถเข้าออกบ้านผู้ตายได้โดยไม่มีใครสงสัย
ประกอบกับคืนเกิดเหตุก็เป็นฝนตกหนักด้วย
คนร้ายอาจจะทิ้งหลักฐานอะไรบางอย่างไว้
ก็คงต้องให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งด้วยนะคะ
เป็นอีกคดีที่น่าจะคลี่คลายได้เร็วแล้วก็น่าจะจับตัวได้เร็วนะครับ